ฝาเดียว คนเนี้ยร้อยกว่าฝา นี่ก็ร้อยกว่าฝา จะกี่ฝาก็ไม่สำคัญ แต่วันเนี้ยคุณส่งหรือยัง บาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี โอกาสแบบนี้อย่าพลาด
อย่าทิ้งฝารีบส่งมาลุ้นโชค
ส่งเยอะกว่าได้ลุ้นมากกว่า

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เอาจริงสองคนคุณชิสาน้องใบตอง

มีเลขเดียวในดวงใจดิฉันก็คือ
ไทยรัฐทีวี

เลขในใจมันก็ยังอยู่ในใจ
เพราะถ้าบอกไปมันก็อยู่ข้างนอกสิคะ

ก็คุณถามเลขนำโชคที่อยู่ในใจ

เปิดเผยหน่อยไม่ได้เหรอเอามาสักเลขนะ ดิฉันมีแน่

ดิฉันจะบอกกับคุณชนะอย่างนี้นะคะว่า
นับจากนี้ดิฉันจะนับหนึ่งกับศูนย์ค่ะ

เพราะนี่คือราคาสิบบาทที่คาราบาลแดงยืนราคา

หนึ่งศูนย์ศูนย์ ฮะหนึ่งศูนย์ศูนย์คือยังไง
คือหนึ่งร้อยมอเตอร์ไซค์ร้อยคันที่เราแจกทุกวันเลยค่ะ และยังมีรางวัลใหญ่อีกนะ โอ้ รางวัลใหญ่

รมดาจริง คุณชิสาคุณนี่ช่างเชื่อมโยงเก่งจริงๆเลยนะครับ

คุณเคยเล่นนี้ไหม น้องใบตอง คุณคิดได้ยังไง ไปเล่นด้วยกัน อะไร ไปไปไป
ไปเล่นข้างนอกคนเดียวไปตลกไปเรื่อยเปื่อย
อ้าวแต่ไหนก็พูดถึงเรื่องของสิบนะคุณผู้ชม
วันนี้เห็นคุณบอกว่าถ้าให้เปย์หนักจัดไปเลยสักสิบ
คัน เอาสิบรางวัลสิบคันไปเลยค่ะ
โอเคสิบคันเลย ทำไม ก็เคลิ้ม เดี๋ยว แจกวันละคัน เออคันที่เหลือคุณจ่ายนะ
วันนี้แจกหนึ่งคันเหมือนเดิมก็เขาแจกมอไซค์ร้อยคันนะครับคุณผู้ชม

ไปเลย
โอ้บอกเลยว่าวันนี้ก็จะได้ลุ้นอีกแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
แต่ว่าเดี๋ยวถามก่อนว่าทุกคนพร้อมไหมคะ

พร้อมพร้อมพร้อม พร้อม

โกยเลย จัดไป
โกยหน่อยคุณชนะอย่าติดแรงเพื่อนสูงสูงสูงสูงเอาอีกเอาอีกคุณชนะเยอะเยอะสูงสูงไม่ได้ เอาอีก

คุณสุรพิบูลสุจินพรำ

ยินดีด้วยค่ะ

แต่เปลี่ยนเป็นโชคมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกัน ครับ

คุณก็มีโอกาสเป็นผู้โชคดี คือบางคนเนี่ย

ร้านไหนที่เคยมีคนไปซื้อแล้วมีผู้โชคดีได้รับรางวัล

ดีนะดีนะผมว่าร้านเนี่ย

คาราบาลแดงและคันโซคูณสอง

ว่าคุณทำถูกต้องตามกติกา

กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
ง่ายๆเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที